เราไม่นำเสนอไม่ได้ต้องนำเสนอเตือนคุณผู้ชมทุกวันโควิดสิบเก้าค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ตัวเลขก็ยังคงสูงอยู่นะคะ
สบคออกมาแถลงนะคะว่าวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อใหม่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย
แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย
แล้วก็ติดเชื้อจากการเดินทางกลับจากต่างประเทศ สิบสอง ราย
วันนี้เราไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มแต่มีข่าวร้ายค่ะ
กรทมนะคะสั่งปิดโรงเรียนแล้วก็สถานเนอร์เซอรี่ต่างๆในสามเขตด้วยกัน
เพราะว่าไปเจอเป็นคนงานในโรงงานที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงติดโควิดสิบเก้า
นี่ค่ะโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐารามแล้วก็โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมนะคะบอกว่าเพิ่งจะเปิดได้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เองสั่งปิดเลยนะคะไป
เปิดอีกทีนู่นเลยแปดกุมภาพันธ์ค่ะคือสืบเนื่องมาจากสำนักอนามัยเนี่ยเขามีการตรวจหาเชิงรุกในโรงงานแห่งหนึ่งพื้นที่เขตภาษีเจริญแล้วไปเจอว่ามีพนักงานติดโควิด สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด รายจากพนักงานแปดร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะคะ
แล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกหนึ่งร้อยสามสิบรายด้วยแถมยังมีโรงงานในเครือเดียวกันอีกหนึ่งแห่ง
มีพนักงาน หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ ตอนนี้สำนักอนามัยเนี่ยไปจัดเก็บตัวอย่างน้ำลายพนักงานทั้งหมด
เพื่อตรวจหาเชื้อแล้วอยู่ระหว่างรอผลกรทมเลยตัดสินใจเอางั้นปิดดีกว่า
ปิดสถานรับเลี้ยงเด็กปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็เนอร์เซอรี่ในสามเขตเลยนะคะ
คือเขตบางบอนหนองแขมแล้วก็ภาษีเจริญปิดไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอกรทมออกมาชี้แจ้งอีกทีนึงแหละว่าจะให้เปิดได้อีกทีเมื่อไหร่
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ
ที่แม่สอดค่ะที่จังหวัดตากล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกแล้วนะคะ
สองรายจากการปูพรมคัดกรองในตลาดสดเทศบาลนครแม่สอด
ก็คือตลาดศรีมอยและตลาดพาเจริญหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
พบผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อนี่เป็นพ่อค้าในตลาดนะคะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากค่ะ
ขอความร่วมมือคนที่เคยไปใช้บริการร้านรองเท้าค้าส่ง
และร้านสินค้าทั่วไปในตลาดศรีมอย

ถ้าคุณไปสองสถานที่นี้ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม
กลับบ้านไปสังเกตตัวเองด้วยถ้ามีอาการคล้ายหวัดนะคะ
ไปหาหมอก่อนเลยแล้วบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจะได้ตรวจนะคะ
ซึ่งนายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก
สะท้อนปัญหาเลยนะคะว่าที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
ก็เพราะภาครัฐนี่แหละที่ไม่เด็ดขาด
ส่งผลกระทบกับประชาชนจนได้รับความเดือดร้อน
ทำมาค้าขายอะไรไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นขอความกรุณาให้ภาครัฐมีความเด็ดขาดมากกว่านี้
ในเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะ